ไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับไปดูเหตุระทึกแม่บ้านสามคนติดลิฟต์ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม เป็นลมไปแล้วหนึ่งท่าน ค่ะ
เป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงนะฮะแล้วยิ่งถ้าไกล
ใครกลัวที่แคบไปกันใหญ่เลยนะครับ
กู้ภัยเนี่ยนำอุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วยเหลือแม่บ้านที่ติดอยู่ในลิฟต์ฮะ
ที่อพาร์ทเมนต์หมู่เจ็ดตะบนทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ไปช่วยเร่งด่วนเลยเพราะว่าแม่บ้านทั้งสามคน
ติดลิฟต์อยู่นานแล้วนะชั้นห้าเป็นชั่วโมงแล้ว
กู้ภัยพยายามนะครับง้างประตูลิฟต์ทำไมอะง้างทำไม
ให้อากาศเข้าไปก่อนนะครับให้อากาศเข้าไปก่อนใช้เวลาอยู่สิบนาที
ก็สามารถนะครับนำตัวแม่บ้านทั้งสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทราบชื่อหนึ่งในสามแม่บ้านก็คือนางพิทยาเรืองนภา
อายุห้าสิบสองปีส่วนแม่บ้านอีกสองคนนี้เขาส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้ว
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเล่าบอกว่าเก้าโมงจำได้เลย
บึ้มเอาเสียงอะไรดังอะเสียงหม้อแปลงครับหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดครับ
แล้วมีเสียงออดมาจากในลิฟต์ขอความช่วยเหลือวิ่งไปดูก็นั่นแหละครับ
อย่างที่ผมบอกงัดลิฟต์ก่อนงัดเพื่อให้อากาศเข้าไปให้คนข้างในหายใจครับ
ไฟดับลิฟต์ก็เลยติดค้างเลย ใช่ใช่ ก็เลยงัดกันความสามารถ ได้อุปกรณ์ตัดถ่างมา อันนี้เป็นหัวหน้างานเหรอคะหรือว่า คนไข้เขาไม่ไปโรงพยาบาล

เขาติดมาเหรอประมาณกว่าคือกว้าง